สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมคะใครอยู่ที่กรุงเทพมหานคร

รถไปทำงานหรือว่าเดินทางไปทำงาน

แล้วก็หยิบแว่นกันแดดออกมาเตรียมรอไว้เลยค่ะ

ในช่วงนี้จะมีสภาพอากาศที่ร้อนที่สุด

ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีส้มร้อนเกือบทั่วทั้งประเทศ
แต่อย่าลืมนะคะว่ามีอีกหนึ่งภูมิภาค

มี สิบสี่ จังหวัดในภาคใต้ที่ต้องเฝ้าระวังฝนนะคะ

พัทธลุงสงคลาพังงาสุราธานียาวไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะรู้ตัวว่าอยู่ใน สิบสี่ จังหวัดดังกล่าวนะคะ
อย่าลืมเฝ้าระวังฝนตกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะในขณะที่ประเทศไทยของเราสภาพอากาศค่อนข้างร้อนชื้น